เวลาไปเจอข้อความอย่าห้าวเดี๋ยวได้กินข้าวผ่าน ธูป ผ่าน ธูป

สะดุ้งทุกทีเหมือนกันแต่อันนี้ที่จะให้ดูอะค่ะ
มอเตอร์ไซค์คนนี้เขาใช้ถนนในหมู่บ้าน
แล้วเดี๋ยวดูนะว่าเขาของจริงหรือเปล่า

อ๋อพี่หลบทางผมหน่อยครับพี่ ก่อนไหม ก่อนไหม ให้
หนุ่ม เอาเลยจัดเลยเดี๋ยวพี่จอดรถก่อน พี่เอาไหมพี่ เฮ้ยพี่เป็นอะไรมาขอโทษผม

ตอนแรกนึกว่าฝั่งมอเตอร์ไซค์นี่ก็

ร้อนแล้วพี่คิดดูดิประโยคซัดกันก่อนไหม

ฝั่งมอเตอร์ไซค์เขาก็มีการผลักอกก่อน

ฝั่งพี่กระบะดึงคอเสื้อ

แต่ว่าที่เหลือก็เดาสถานการณ์กันถูกอะค่ะ

แหมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

ซอยบ้านเลยอะซอยบ้านนาคำที่กบินบุรีนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้ด้วยความที่

มีการผลักอกกันอีกท้ายที่สุดฝั่งคนขับกระบะดึงคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็คงจัดไปสักตุ๊บสองตุ๊บนั่นแหละค่ะ
นักข่าวเนี่ยนะลงไปในจุดที่เกิดเหตุด้วยไปเจอชาวบ้านที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ เออเออนี่เนี่ย

แล้วยิ่งมีอีกคันนึงจอดอยู่ จอดอยู่อีกเลนนึงไปไหนไม่ได้แล้ว คันนั้น
ก็เล่าให้ฟังบอกอ๋อฝั่งมอเตอร์ไซค์ไม่รู้ว่าเขาคลั่งหรือเขาเมานะ
เขาจอดกลางถนนแล้วก็โวยวายลั่นซอยเลยพี่
ฝั่งกระบะที่แรกเขาขอทางแบบสุภาพแล้วนะ
เพราะว่าทางฝั่งกระบะบอกเลยรถกระจกลงมาแล้วก็หลีกทางให้ผมหน่อยครับพี่
นี่บอกแบบนี้แต่หลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายมอเตอร์ไซค์ท้าทายกลับ
โอ้แล้วพอเจอไปดอกนี้เชื่อว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาน่าจะสงบสติอารมณ์ขึ้น อืม
ว่าหลังจากโดน สหเนาะแล้วก็เขาก็น่าจะ ตั้งสติได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
หายหายเก่าหาย น่าจะดีขึ้นครับหลังจากโดนไปแล้วก็น่าจะดีขึ้นอยู่
น่าจะดีขึ้นนะครับหลังจากที่โดนไปแล้วน่าจะดีขึ้นอยู่

ไปที่สภกบินบุรีนะ ว่าคุณตำรวจมีไหมอะเหตุที่มาแจ้งเนี่ยชายขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีดวลกันกับกระบะ

ก็ฝั่งมอเตอร์ไซค์เขาคงไม่อยากจะจะเอาเรื่องอะไร
แต่ว่าก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ
ที่เรามาเล่าข่าวก็มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

ก็ปล่อยเขาไปเถอะดูถ้าเมาแล้วปล่อยไปเถอะ

แล้วถอยได้ก็ถอยให้ทางได้ก็ให้นะฮะ